คุณผู้ชมครับจำชื่อคนนี้ให้ดีๆคุณคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์
เขาการันตีว่าเขาพยากรอากาศแม่น
เพราะเมื่อคืนนะในจับตาเตือนภัยเขาบอกในรายการข่าวของเรา
บอกว่าเช้านี้กรุงเทพมหานครฝนตก

เวอร์ไลน์ทุกข้อความคุณผู้ชมส่งมาในกรุงเทพฝนตกหนักเลย
ส่วนภาคอื่นก็ต้องเตือนกันด้วยโอ้สวัสดีครับคุณคุปตนัน

เมื่อวานบอกว่าให้เอาร่มออกมาตอนเช้าด้วย

ยังตกอย่างต่อเนื่องครับตอนนี้ก็ยังปล่อยอยู่
แล้วก็มีหลายจุดหลายพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตลอดทั้งวันด้วย

คุณยืนอยู่ตรงนั้นพอไม่ต้องมาตรงนี้

จากวันนี้ฝนจะเป็นอุปสรรคต่อการออกมาทำงาน

อากาศเย็นสบายเหลือเกินยิ่งเป็นเช้าวันจันทร์ด้วย
วันนี้เนี่ยนะครับอยากให้คุณผู้ชมที่ติดตามกัน
เพราะว่านอกจากวันนี้จะมีฝนตกในหลายพื้นที่
วันนี้เนี่ยจะเป็นวันที่มีอากาศเย็นที่สุด

ในช่วงที่เข้าสู่ฤดูร้อนเมืองไทยมา
วันนี้อุณหภูมิในหลายพื้นที่ลดต่ำลง

รวมไปถึงกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนองเหล่านี้เกิดจากอะไร
ทำไมตอนนี้ภาคอีสานหายไปไปตกจุดอื่นแทน
เพราะว่าคุณผู้ชมภาคอีสานบอกตอนนี้อากาศเย็นสบาย
นอกจากฝนที่จะไม่ตกในภาคอีสานแล้ว
หนึ่งจุดตอนนี้ที่ต้องระวังก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคใต้เกิดจากอะไร

ทีนี้เดี๋ยวไปดูภาพล่าสุดกันก่อนนะครับ
เป็นภาพที่เกิดขึ้นที่บริเวณถนนสุขุมวิทย์
เช้าวันนี้มีฝนตกลงมาหลายจุดหลายพื้นที่เลยทีเดียว

นี่เดี๋ยวไปดูกันเป็นคลองเลยนะครับ

น้ำสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
จุดนี้เนี่ยนะครับคือบริเวณสุขุมวิทย์หกสิบห้านะครับ

แล้วก็วางแผนการใช้รถใช้ถนนในเช้าวันนี้ด้วย
ครับคุณคุปตนันเนี่ยคุณผู้ชมก็รายงานไลน์หน้าจอมาเหมือนกันนะ
สุขุมวิทย์ร้อยหนึ่งทับหนึ่งฝนตกหนักมาก
สุขุมวิทย์๑๑๑ฝนตกหนักมาก

วันนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดฝน ตกตลอดทั้งวันนะครับ

มือนี่คือภาพเรด้าฝนจะสังเกตว่ากลุ่มฝนเนี่ยปิดมิดกรุงเทพเลย

ล่าสุดจากการตรวจสอบตอนนี้มีฝนปกคลุมปล่อยๆนะครับ
กรุงเทพมหานครแล้วก็ตกต่อเนื่องไปถึงจังหวัดสมุทรปราการสมุทรสาคร
ต่อเนื่องไปถึงอ่าวไทยจังหวัดนครปฐมนนทบุรีปทุมธานีมีแนวโน้มลดลงไม่เคลื่อนตัวนะครับ
ตอนนี้ปริมาณฝนล่าสุดเนี่ยนะครับสูงสุดอยู่ที่บริเวณบางขุนเทียนนะครับ ห้าสิบสี่จุดห้า มิลลิเมตร
ส่วนจังหวัดอื่นที่ต้องระวังฝนภายในหนึ่งชั่วโมงนี้นะครับ
ประกอบไปด้วยจังหวัดลำปางแพร่น่านอุตรดิตถ์กำแพงเพชรพิจิตรเพชรบูรณ์อยุธยาสระบุรีลพบุรี
นครราชศรีมามหาสารคามสุรินทร์อุบลราชธานีกาญจนบุรีราชบุรีนะครับ
กรุงเทพมหานครปริมณฑลฉะเชิงเทรานครนายกจันทบุรีตราดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์
ในทะเลอ่าวไทยตอนบนฝั่งตะวันออก
ส่วนนี้ครับคือพื้นที่ที่ต้องระวังเป็นพิเศษมีโอกาสเกิดพายุฤดูร้อนนะครับ
ตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ด
ประกอบไปด้วยจังหวัดเชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์
ชรบูรณพิศนุโลกพิจิตรกำแพงเพชรภาคอีสาน
จังหวัดขอนแก่นชัยภูมินครราชศรีมาบุรีลำสุริน
ภาคตะวันออกจังหวัดนครนายกฉะเชิงเซาชนบุรีระยองจันทบุรีและตราด
ภาคกลางนะครับจังหวัดนครสวรรค์ลบบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยา
ชัยนาฏอุทัยธานีสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรี
กรุงเทพมหานครภาคใต้ครับต้องเน้นย้ำเลย
ช่วงนี้ต้องระวังฝนตกด้วยเช่นกัน

เพชรบุรีประจวบคิริขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช
สงขลา ภูเก็ตแล้วก็พังงาครับ
ปัจจัยกันหน่อยว่าเกิดจากอะไร
คาดการณ์หลังจากนี้สถานการณ์ฝนจาก

นี่คือกลุ่มเมฆนะครับที่หลังจากนี้จะเกิดขึ้นอีกสองวัน
จะพบว่าตอนนี้กลุ่มก้อนเมฆสีขาว
เข้ามาปกกลุ่มในเมืองไทยของเราค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
ปัจจัยสำคัญที่ลดความรุนแรงของแสงแดดในช่วงกลางวัน
ในขณะที่สถานการณ์ฝนจากการตรวจสอบก็พบว่า
หลังจากนี้ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานจะค่อยลดลง
กลุ่มฝนจะถูกพัดมาบริเวณปีกตะวันตกของประเทศไทย
ในบริเวณฝั่งตะวันตกไล่ลงมาตั้งแต่ตอนบนถึงตอนล่างภาคเหนือด้วยเช่นกัน
ในระยะวันสองวันนี้มีโอกาสเกิดฝน
รวมไปถึงบริเวณตอนกลางของประเทศ
ภาคกลางตอนล่างกรุงเทพมหานครภาคตะวันออก
วันนี้ตลอดทั้งวันก็คาดการณ์ว่าจะมีกลุ่มฝนปกกลุ่มในบริเวณดังกล่าว

จากการตรวจสอบอุณหภูมิก่อนหน้านี้

พบว่าตอนนี้ล่าสุดจากการตรวจสอบอุณหภูมิของเรา
ลดต่ำกว่าในบริเวณพื้นที่
ประเทศลาวไปที่เรียบร้อยแล้วรวมถึงพม่าด้วยนะครับ
สูงสุดในช่วงกลางวันในวันนี้จะอยู่เพียงแค่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสเท่านั้น
แต่ว่าวันพรุ่งนี้จะกลับมาร้อนละอุเหมือนเดิมนะครับ
อยู่ที่ประมาณ สามสิบหก องศาเซลเซียตในบริเวณตอนกลางของประเทศ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่เกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
ช่วงนี้ฝนตกลมแรงบางจุดบางพื้นที่ยังคงมีอากาศร้อนนะครับ
ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป